ทีนี้มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้หน่อยค่ะ
ลูกชายแท้คือก็ไปดมสารระเหยไปกินเหล้าแล้วก็คลั่ง
เอามีดมาฟันหัวพ่อแม่เข้าไปห้ามแม่ก็โดนฟันด้วยได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่เขาพยายามจะคุมตัวชายคลั่งคนนี้หน่อยค่ะ

โอ้โห
ใช้ไม้งามแบบนี้แล้วก็ใช้วิธีการเกลี้ยกล่อมด้วยนะครับ ใช่ค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยคือนายไพโรจน์โนรีวงศ์อายุสี่สิบสี่ปี
ก็ไอ้ที่คลั่งแบบนี้เพราะว่าเขาไปดมกาวดมสารระเหยแล้วก็ดื่มเหล้า
ตอนแรกพังข้าวของคว่างปลาขวดออกมาหน้าบ้าน
แล้วก็ถือมีดเอาไว้ตลอดเวลาเลยค่ะ

บ้านเขาอยู่ที่ชุมชนหลังวัดธินกรนิมิตรที่ตำบลตลาดขวัญ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ช่วงค่ำของเมื่อวานนะคะ
ตำรวจบอกว่าตอนแรกได้รับแจ้งว่ามีคนคุ้มคลั่ง
เอามีดไล่ฟันพ่อแม่จนเจ็บสาหัส
ทีนี้มาถึงที่บ้านหลังนี้ค่ะอุ้ย
เศษแก้วกระจายเต็มพื้นไปหมดเลย
แล้วมีรอยเลือดหยดเป็นทางเลยนะคะ
ผู้บาดเจ็บคือนายเฟื้อโนรีวงอายุแปดสิบสองปี
ผู้เป็นพ่อโดนฟันที่หัวแล้วก็โดนฟันที่แขน
ส่วนแม่ค่ะคือนางอุ่นเรือนโนรีวงอายุเจ็ดสิบสองปี
โดนฟันที่หัวหน้าแล้วก็แขนซ้าย
แล้วคนที่โดนฟันเนี่ยคุณผู้ชม
เป็นพ่อเป็นแม่แท้ของชายคลั่งคนนี้
ก็ต้องเอาตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะคะ
จากมีพ่อมีแม่อยู่แล้วยังมีเด็กเล็กอยู่ด้วยนะคุณ

ชาวบ้านแล้วก็ตำรวจก็ต้องช่วยกันกันตัวเด็กออกมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะ ก็มีตำรวจสายตรวจ
ถูกขวดปลาใส่หน้าได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย

นายมาโนธน้องชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
พ่อไปต่อว่าพี่ชาย
เพราะว่าพี่ชายมัวแต่ดมกาวดื่มเหล้า
ก็เลยทำให้พี่ไม่พอใจและเกิดอาการคลั่งขึ้นมา
เอามีดมาฟันหัวพ่อแล้วแม่ก็เข้ามาห้าม

แล้วก็บอกด้วยนะคะน้องชายเล่านะ

จะพ้นโทษคดียาเสพติดออกมาเมื่อเดือนพฤษภาคมเอง
แล้วทุกครั้งที่เขามีการดมสารระเหยเนี่ย
อาการแบบนี้จะมาทุกครั้งเลย

แล้วก็แฟนผมแล้วก็หลานสาวอีกคนหนึ่ง
หลังจากเริ่มเขาอารวาสเขาทำอะไรบ้าง

แต่ว่าเห็นคนก็บอกว่า พ่อไปไปว่าเขา
เขาก็เลยตีไล่ตีพ่อออกมาข้างนอก

แล้วแม่เขาเห็นพ่อโดนตีก็เลยเข้าไปห้ามครับ

แล้วก็ตาข้างซ้ายปิดแล้วก็ตรงคิ้วตรงนี้แตก

อยู่โรงพยาบาลก็อาการสาหัสอยู่กับพี่ทั้งสองคนแล้ว
ตำรวจนะคะก็คุมตัวผู้ที่ก่อเหตุ
คือนายไพโรธไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก

แล้วก็ต้องตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
แจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปนะคะ